กลับมาจะมาฉลองปีใหม่ที่บ้าน

แอร์เมสอะโอ้โหแบบต้นเรื่องก็มาจากคลิปที่พี่อ้ำเนี่ยค่ะ
คลิปนี้ไปเซอร์ไพรส์ปีใหม่ถึงบ้านพี่เอเนี่ยค่ะที่เรารายงานข่าวไปเมื่อวานค่ะ
แล้วมีคลิปนี้คืออัดคลิปลงไอจีสตอรี่เล่าเรื่องนะคะว่าพี่เอโดนขโมยกระเป๋าไป

ซึ่งหลังจากนั้นบันเทิงไทยรัฐนะคะพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยค่ะก็โทรศัพท์สอบถามพี่เอ
ตอนแรกก็เกรงใจแกเนาะแต่ก็สอบถามด้วยความเป็นห่วง
พี่เอกแกก็เล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงแจ๊คเห็นพี่แบบว่าเหมือนแบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
น้ำตาตกในเสียดายมากคุณผู้ชม
เพราะว่ากระเป๋าแปดใบที่หายไปเนี่ยมีคุณค่ากับใจมากนะคะ
และที่สำคัญพี่ก็ถามเอาพี่เอได้ดูกล้องวงจรปิดไหม
ปรากฏว่าโดนถอดปลั๊กออกอีก

คือพี่ก็ไม่อยากจะไปมองว่าเป็นใครหรอกนะ

ก็ยิ่งเฮิร์ตก็เลยทำเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่เอยังไม่แจ้งความค่ะ

แล้วปรากฏว่ามีใบหนึ่งมีคนไปเจอแล้ว
ใบสีส้มใบเฉียดล้านใบหนึ่งคุณผู้ชมแล้วก็แจ้งเบาะแสมาเรียบร้อยแล้วค่ะ

ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์สักเล็กน้อยค่ะ

แต่ความรู้สึกทางใจที่แบบไม่อยากจะคิดว่าใครเป็นคนทำน่ะ

ขอได้ไหมใบสีม่วงแกรักมาก

ม่วงพี่เอถือบ่อยพี่เอรักมาก

ขนกระเป๋าลงเรือจ้ะ